คุณผู้ชมคะอันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องรถ

มันเกิดอะไรขึ้นที่นครนายกเมื่อวานนี้นะ
เดี๋ยวจะให้ไปดูภาพก่อนเลยเหมือนกับมีรถคันหนึ่งอะ
ถอยหลังมา แล้วถอยหลังมาชนอีกคันนึงอะ ครับ
โอ้โหยู่กันเลยทั้งหน้ารถทั้งท้ายรถดูเลยค่ะ
เป็นอะไรคะพี่ รถข้างหลังอะ

ทำไมทำไมเขาเป็นอย่างนั้นน่ะคุณสุดสกุล
คนแถวนี้ก็กลัวเขาพุ่งชนหน้ารถคันนี้เสร็จแล้ว

แล้วดูสิคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้คือเราเห็นทั้งสองมุมเลยนะ
แล้วเห็นจังหวะเหมือนกับเขาโมโหอันนี้คือขับไปข้างหน้าเสร็จแล้วใช่ไหม
ตรงข้างหน้าขับไปมันออกไม่ได้นะมันต้องออกรูตรงนั้น

แล้วพี่คนที่ยืนอยู่ตรงมอเตอร์ไซค์ต้องดึงมอเตอร์ไซค์หลบเลย

แต่เขาว่ากันว่านะเรื่องนี้เกิดจากคันที่ถูกชนเนี่ย
ไปจอดขวางหน้าซอยเข้าบ้านเขา
ซอยตรงนี้ค่ะที่เป็นขาวดำอยู่เนี่ย
เลี้ยวเข้าไปมันจะเป็นบ้านของรถคันที่ถอยออกมาชน
เหรอ แล้วจอดขวางหน้าบ้านจอดขวางทางเข้าออกบ้าน โอ้โห
โอ้คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้คนเอามาโพสต์ในโซเชียลนะ
แล้วก็มีแชร์ในสำนักข่าวเกียรติภูมิค่ะ
เขาก็คอมเมนต์เยอะว่าแบบเอ้ารถคันนี้ที่ถอยออกมา
ทำไมต้องหัวร้อนขนาดนั้นและที่วงค่ะ
วงป้ายให้คุณผู้ชมเห็นสองจุดเลย
เขาบอกว่าป้ายนั้นน่ะเขียนเอาไว้ข้างบนน่ะ

เออคือเขียนแล้วก็แขวนไว้แล้วนะ
เขียนเอาไว้ว่าอย่าจอดรถขวางทางเข้าออก
อันนี้หรือเปล่าที่มันเป็นประเด็นเนี่ยทำให้เจ้าของบ้าน
ก็คือคันที่ถอยออกมาชนเขาไม่พอใจ
ว่ารถคันนี้จะมาจอดขวางทางเข้าออก

แต่ถ้าขับมาชนเขาแบบนี้รถตัวเองเสียหายนะ

แล้วประกอบกับความแค้นด้วยหรือเปล่า
โมโหมากเลยทำให้เขาทำแบบนี้
เกิดขึ้นตรงใกล้กับสี่แยกไฟแดงกลางเมืองนครนายกค่ะ

ซึ่งสภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
รถคันที่ถูกถอยออกมาชนในน้ำหม้อน้ำแตกค่ะ
แล้วคนที่อยู่ตรงนั้นตกใจมากเลย
หลังจากที่รถคันที่ถอยออกมา
เร่งเครื่องออกไปจากจุดนั้นเขาขับไปทางไหน
มุ่งหน้าทางองคารักษ์จะไปทางสายคลองรังสิตนะคะ

บอกว่าเมื่อวานนี้ตำรวจสพเมืองนครนายก
ตามตัวคนขับคันที่ถอยรถมาชน
กับคันที่ถูกชนให้มาเคลียร์กัน
ทั้งสองฝ่ายเขาตกลงเรื่องค่าเสียหายกันเรียบร้อยแล้วนะ
แล้วฝั่งคันที่ถอยออกมาชนพ่อแม่มาเคลียร์ด้วยค่ะ
พ่อแม่บอกว่าชดใช้เยียวยาให้กับคู่กรณีคันที่ถูกชนทุกอย่างเลย

ว่ามันเป็นตรอกเล็กเหมือนจะเข้าบ้าน
มันอยู่ระหว่างอาคารพาณิชย์อยู่ระหว่างตึกอะเห็นไหมคะ
แล้วมันจะมีช่องว่างให้เข้าไปอยู่แบบนั้น

ใช่แต่ลักษณะเท่าที่ดูถ้าเกิดเห็นมุมนี้

เท่ากับว่ารถแทบจะทุกคันเลยจอดเหมือนจะเข้าซองถูกไหม

รถคันที่ถูกชนก็จอดลักษณะเหมือนกับปักหัวเข้าไปเข้าซอง
หรือว่ารถคันที่ถูกชนคือไม่รู้ไงคุณ
ไม่เคยมาแถวนี้ไม่เคยขับมาถิ่นนี้
ถ้าเกิดถามคุณสืบสกุลมองตรงไปข้างหน้าเวลาคุณ

ตรงที่เป็นตรอกที่จะเข้าออกอะไรแบบนี้
ใช่แต่ทีนี้เรื่องนี้เสียงมันก็มันก็แตกเป็นสองฝั่งแล้วค่ะ
คือคนจอดก็ต้องดูทางให้ดี
คนที่เป็นเจ้าของบ้านก็เอ๊ะต้องทำแรงขนาดนี้ไหม
ทีนี้พ่อแม่ของคนที่ถอยออกมาชน
เขาชดใช้ให้กับคู่กรณีทุกอย่างแล้ว
แล้วฝั่งผู้เสียหายเองคันที่โดนชน

แล้วเห็นเขาบอกว่าทางฝั่งครอบครัวของคันที่ถอยมาชนนะนะ
พ่อแม่เขาบอกว่าลูกเขามีอาการป่วยทางจิตด้วย

นักข่าวของเราไปถามจากชาวบ้านแถวนั้นอีกทีนึงค่ะ
เขาบอกว่าคนที่ขับรถถอยมาชน

บอกว่าอ๋อเขาเคลียร์กันจบไปเรียบร้อยแล้ว

ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรแล้วด้วยนะคะ